อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาได้เข้าค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
แต่ว่าสภาพจิตใจนั้นอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนัก
ล่าสุดทางเสียหุยครับคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันนะครับ
ก็มีการเปิดเผยภาพออกมาอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ
สื่อโซเชียลมีเดียก็พาศรีสะเกดเนี่ยนะครับ
ไปทำบุญสักการะสังขารกราบไหว้บูชาหลวงปู่สวงนะครับ
เกจิดังที่ชาวจังหวัดศรีสะเกดเคารพ
ณวัดไพรพัฒนาเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจ
ให้กับเจ้าแหลมก่อนจะฟิตซ้อมอย่างจริงจังหลังจากนี้ไปนะครับ
แหลมก็บอกว่าไม่ได้กลัวว่าจะเจอกับใคร
ถ้าเกิดฟิตซ้อมดีเนี่ยได้หมดนะครับในรุ่นนี้
หรือว่าแม้แต่ต่างสถาบันก็พร้อมที่จะเปิดศึกในการล้มแชมป์ครับ
ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นกำลังวางแผนในการเจรจา
ว่าจะป้องกันแชมป์ในเมืองไทยหรือว่าเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งความเป็นไปได้เป็นไปได้หมดทั้งสองทาง
ก็คาดว่าใช้เวลาสองสัปดาห์แล้วก็จะมีการแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการถึงโปรแกรมการชกไฟล์ต่อไป
ของศรีสะเกดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ